คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วกันว่านี่เป็นเรื่องราวของการแรงน้ำใจ

คือเขาเป็นเพื่อนบ้านกันนะอยู่ในระแวกเดียวกันในซอยเดียวกัน
บ้านของผู้เสียหายเนี่ยอยู่เป็นหลังสุดท้ายเป็นซอยตัน
แต่ว่าเลยถัดไปนิดนึงเนี่ยมันจะมีบ้านอีกหลายหลังที่เอารถเข้าไปไม่ได้ต้องเดินเท้า
เพื่อนบ้านจอดรถขวางทางทำให้เขาเอารถเข้าบ้านไม่ได้
ไปตามมาให้เลื่อนไม่พอใจด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายสุดท้ายทะเลาะกัน
เพื่อนบ้านด่าว่าเขาแรงน้ำใจทะเลาะกันเสร็จปรากฏเอามีดมาแทงเขาจนแขนทะลุ

นี่คือคนที่ถูกจอดขวางหน้าบ้านนะอะฟังเรื่องราวกันอีกทีนะคะ
แล้วก็ผู้เสียหายอีกคนคือนางวนิดานะคะเป็นสองสามีภรรยาถูกเพื่อนบ้านทำร้าย
ก็พาทีมข่าวของเราเนี่ยไปชี้จุดที่เพื่อนบ้านจอดรถขวางทาง
สภาพบาดแผลที่เขาโดนนะก็แขนก็บอกฟันทะลุเย็บไปสิบเอ็ดเข็มเลยอะค่ะ
ไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อยนะคะคือบ้านของเขาเนี่ย
ถนนที่ที่จอดกันเนี่ยนะ เป็นถนนหลวง
ความกว้างมันคือสี่เมตรค่ะ นางวนิดาบอกว่าบ้านเธออยู่ท้ายซอย
ซึ่งมันเป็นซอยตันแต่ถ้าผ่านบ้านเธอไปเนี่ย
มันจะมีบ้านของเพื่อนบ้านอีกหลายหลังที่ต้องเดินเท้า
ไม่สามารถเอารถเข้าไปได้ นายมานพกับนางวนิดาวันเกิดเหตุ
ออกไปข้างนอก ขับรถออกไปนอกบ้าน
กลับมาตอนสองทุ่มจะเอารถเข้าบ้านเอ้าเอาเข้าไม่ได้
เพราะว่ารถของนายกรเพื่อนบ้านเนี่ยจอดอยู่
คือไม่ได้จอดขวางประตูบ้านนะคะแต่เขาไม่ได้จอดชิดขอบทาง
อย่างที่บอกความกว้างมันแค่สี่เมตรรถสองคันเนี่ย มันไปลำบาก
อืมแล้วพอจอดไม่ชิดขอบทางเนี่ย
รถกระบะของนายมานพก็เลยเข้าบ้านไม่ได้ค่ะนายมานพเลยเดินไปบอกนายกร
บอกมาเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหม เขาบอกว่าพอไปเรียกนายกรแล้วนะ
นายกรก็ทำท่าฮึดฮัดไม่พอใจใส่มาเลื่อนรถให้ก็จริง
แต่ก็มีปากเสียงกันเพราะว่านายกรทำท่าโมโหไม่พอใจ
แล้วก็พูดตลอดเวลาที่เลื่อนรถว่าทางก็ทางสาธารณะแต่กลับจอดไม่ได้
ใจดำไม่มีน้ำใจแล้วก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าทอ
ระหว่างนั้นลูกชายของนายมานพคือนายอนวัฒน์เนี่ยนะคะ
เขาก็เดินถือขวดเบียร์ออกมายืนดู ถือขวดเบียร์มาทำไมไม่รู้แหละ
ไม่รู้ว่าดื่มเบียอยู่หรืออะไรแต่เดินถือขวดเบียร์ออกมายืนดู
นายกรก็เข้าใจว่านายอนวัฒน์จะเข้ามาหาเรื่อง
วิ่งเข้าไปชกหน้าแล้วก็เอามีดฟันถากใส่หน้านายอนวัฒน์
เท่านั้นแหละค่ะเหตุการณ์เลยบานปลายมารุมมาตุ้มกันไป
สุดท้ายนายมานพก็เลยโดนมีดแทงเข้าไปทะลุแขนเย็บสิบเอ็ดเข็ม
ไปฟังเสียงเขากันหน่อย ก็ออกมากันหมดแหละ
เขาก็มาเดินตามหลังแล้วก็มีด่าว่าอะไรอะ
ทางสาธารณะทำไมจอดไม่ได้อะไรต่ออะไรอย่างนี้เขาก็พูดด่า
แบบรุนแรงเลยอะ พอจำได้ไหมพี่พูดอะไรบ้าง
ก็มีว่าไอ้ ครับ ด่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าด่าเพราะอะไร เขา
บอกว่าทางสาธารณะมันจะจอดไม่ได้อ่า
แต่ผมก็บอกว่าจอดก็จอดได้แต่ว่าต้องจอดให้แอบไปหน่อย
หลบให้คันอื่นเขาวิ่งได้อะไรประมาณนี้เขาหาว่ามันมืดไง
หาว่าลูกชายจะเอาขวดไปฟาดเขาเขาก็ปรีเข้าไปต่อยลูกชายเลย
ไทยรัฐทีวีเรานำเสนอสองฝั่งนะคะอันนี้ฝั่งผู้เสียหายนะ
ไปฟังไปฟังฝั่งของนายกรผู้ก่อเหตุกันหน่อยดีไหม
ไม่ใช่ตัวนายกรเองที่ออกมาเล่านะแต่ว่าฝั่งของนายกรเล่าให้ฟังบ้าง
บอกว่าก็ยอมรับว่าจอดไม่ชิดจริง
ก็เดินตามนายมานพไปเลื่อนรถให้แล้วนะแล้วระหว่างที่เดินไปอะ
ก็พูดขอโทษด้วยถ้อยคำสุภาพแถมในกรอะ
ยกมือไหว้ขอโทษนายมานพตลอดทางซะด้วยซ้ำแต่พอไปเลื่อนรถให้แล้วเนี่ยนะคะ
ฝั่งญาติและบ้านของนายมานพก็มาด่าเขา
ด่าว่าจอดรถไม่รู้เรื่องเลยด่าไม่จบไม่สิ้นอะ
แต่ฝั่งของนายกรก็เออก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่าก็ทำผิดจริง
ก็ไม่ว่าอะไรไม่ตอบโต้ทีนี้ไอ้เรื่องการทะเลาวิวาสมันเริ่มจากนายอนวัฒน์
นี่แหละลูกชายของนายมานพเดินถือขวดเบียร์มา
แล้วทำท่าใช้คำว่าทำท่าเหมือนจะเข้ามาหาเรื่อง
นายกรก็เลยผลักอกนายอนวัฒน์ถอยออกไป
พอพ่อเห็นลูกโดนผลักอกก็เข้าใจผิดว่าจะไปทำร้ายลูกเขา
เลยรุมเข้ามาพร้อมกับญาติฝั่งตัวเองเนี่ยมาทำร้ายนายกร
นายกรเลยต้องตัดสินใจหยิบมีดออกมาป้องกันตัว
ทีนี้ตำรวจสพบางสาวทงบอกว่าอะโอเคเดี๋ยวขอเวลานะ
ให้พนักงานสอบสวนเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกทีนึง
แล้วจะได้รู้กันว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เรื่องกลมเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
จะได้ตัดสินกันถูกว่าใครต้องโดนข้อหาอะไรอย่างไรกันบ้าง
ปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านมันทุกข์ใจนะ

ถูกต้องมาจอดหน้าบ้านเลยครับ
คือเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมมันแรงน้ำใจหรือไม่มีจิตสำนึกอะ
ต้องคิดนะเราอยู่ร่วมกันถนนหลวงก็จริง
แต่ถ้าเราอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมี

เพราะว่ากะไรอยู่มันคือจะย้ายบ้านหนีมันก็ใช่เรื่อง
เพื่อให้อยู่ด้วยกันได้ก็ช่วยกันมีน้ำใจแล้วกัน